ทุกอย่างเตรียมพร้อมอย่างเต็มที่นะครับ
ถ้าเกิดว่าการประมูลนั้นไม่จบภายในค่ำคืนนี้
แล้วก็ต่อเนื่องไปในคืนของวันพรุ่งนี้ครับ
ผู้ประกอบการทุกรายจะมีการช่วงชิงแข่งขันกันอย่างดุเดือด
รวมทั้งต้องการจะเป็นเจ้าตลาดของตลาดโทรคมนาคมของประเทศนะครับ
ติดตามจากรายงานของคุณกนกรัฐโกวิชัยครับ
นักวิเคราะห์เห็นตรงกันว่าจะแข่งขันกันอย่างดุเดือด
เพราะหากรายใดรายหนึ่งได้ใบอนุญาตนี้
จะช่วยเสริมความแข็งแกร่งทางธุรกิจ
และก้าวสู่การเป็นผู้นำในตลาดโทรคมนาคม
แล้วแพ้ไม่ยอมสู้

เพราะยิ่งแพงเท่าไหร่คู่แข่งยิ่งเสียเปรียบเท่านั้น
ดีแทคคงสู้เอาเอาตายเหมือนกัน คงสู้เยอะอะ
คือง่ายๆคือไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เหมือนรอบตอนพันแปดแน
เพราะมีคลื่นความถี่ในมือเพียงพอสำหรับการแข่งขันในธุรกิจนี้
ทำให้ราคาใบอนุญาตอาจสูงถึง หกหมื่น ล้านบาท
ตามที่กสทช.คาดการไว้ เพราะฉะนั้น Advance ทิ้ง เก้าร้อย ไม่ได้แน่นอน Advance ต้องเอาแน่นอน ใน
ขณะเดียวกัน ดี แท็ก ก็ทิ้งไม่ได้ ถ้าทิ้ง ดี แท็ก จะสูญเสียความเป็นเจ้าในด้าน เอ่อ สี่จี ลงไปเลย หน้าไพ่ออกเป็น Advance กับ ดี แท็ก จะสวยมากนะครับก็คือ แจ๊ส ไม่ได้ผู้เล่นรายใหม่ก็จะไม่มี True ลอยตัวอยู่แล้วก็จะไม่ต้องลงทุนเพิ่มก็คือไม่ได้ใบอนุญาตเพิ่มก็ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่ม
ต่อให้ได้อีกใบหนึ่งก็คงจะไม่กระเทือนอะไรเขา
ดีแทคเองก็มีเงินที่จะเตรียมพร้อมสำหรับการลงทุนตรงนี้เหมือนกัน
เพราะฉะนั้น ดี แท็ก จำเป็นมากๆที่จะต้องเข้าสู่ตลาดนี้
นะครับเพราะฉะนั้นการแข่งขันเนี่ยจะมีความค่อนข้างสูงมาก
ถ้า ดี แท็ก ไม่ได้ โจทย์ที่ ดี แท็ก ไม่ได้เนี่ยจะส่งผลทำให้
งบของทาง ดีแทคแย่ลงการแข่งขันจะลำบากลง
ถ้าเขาได้ เก้าร้อย ก็แข่งลำบากในอนาคต
ถึงจะสู้ยังไงก็ตามเนี่ย ดีแท็คคงไม่ยอม
บอร์ดแบรนด์ที่เขาไปทำวางไว้เนี่ยก็จะมีการขยาย

มนาคม ผลการประมูลจะส่งผลต่อราคาหุ้นของแต่ละบริษัท
จากปัจจุบัน สองร้อย บาท
ดีแท็ก ห้าสิบหก บาท จากเดิมที่ให้ไว้ หกสิบห้า บาท
แต่ถ้าดีแท็กไม่ได้ราคาหุ้นจะลงไปอยู่ที่ สามสิบ กว่าบาท
อาจจะส่งผลให้ราคาหุ้นลดลงและไม่สามารถจ่ายเงินปันผลได้
แต่ถ้าได้ต้องเพิ่มทุนและหาพันธมิตร
ขณะที่บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยวิเคราะห์ว่า

เพราะถือว่ามีผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาในตลาดโทรคมนาคม
แข่งขันด้านราคาเพื่อแย่งชิงส่วนแบ่งการตลาด
ในอุตสาหกรรมโทรคมนาคมไทย กนกรัฐโกวิชัย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน การวิเคราะห์ที่ออกมาคุณผู้ชมจะเห็นว่าตรงกันนะครับ
ทั้งฝั่งของกศชเอง
หรือว่าฝั่งของนักวิเคราะห์ที่อยู่ในแวดวงของธุรกรรมนาคมเอง
เนื่องจากว่าเขามองว่าคลื่น เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์นั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นของผู้ประกอบการนะครับ
จากว่าสามารถส่งสัญญาณไปครอบคลุมพื้นที่ทั้งประเทศ
ซึ่งจะมีประโยชน์กับการให้บริการของเครือข่ายโทรศัพท์ในอนาคตต่อไป
คนต้องการจะเป็นเจ้าตลาดในการครองเป็นผู้นำของตลาดโทรคมนาคมของไทยต่อไปครับ